คุณชนะถ้าคุณมีไม่ถึงสี่สิบเก้าบาทดิฉันมีเมนูประหยัดเพียงแค่สิบสองบาทคุณก็อร่อยได้ที่ร้านร้านนี้ค่ะ
ใครอยากกินของถูกก็ให้มาที่ร้านป้าแอ๋ว
แหมป้าแอ๋วพูดมาขนาดนี้ก็เข้าทางสายกินอย่างเราเลยล่ะค่ะ
ซึ่งวันนี้เราจะมาจับเข่านั่งคุยกับป้าแอ๋วพร้อมทั้งข้าวแกงที่เขาบอกกันว่าถูกแสนถูก
ราคาเพียงจานละสิบสองบาทเท่านั้นเองค่ะคุณผู้ชม
แต่อยากจะรู้ซะแล้วล่ะค่ะว่าก่อนที่จะมาเป็นร้านข้าวแกงราคาถูก
แอ๋วทำอะไรมาก่อนคะ
เมื่อก่อนน่ะแม่เขาทำนาอยู่แล้วก็พอมีแฟนก็เริ่มขายของไง
เริ่มแรกขายโอเลี้ยงเนี่ยก็พวกถมที่เมืองทองอะ
แล้วตอนนี้เขาไม่มีข้าวกินก็เริ่มขายข้าวแกงมีไม่กี่อย่างหรอกเมื่อก่อนนะ
แล้วก็ขายไข่เจียวไข่ดาวไว้แค่นี้แหละ
เริ่มมีคนก็มาขายก๋วยเตี๋ยวสี่หกปีแล้ว
โอ้โห ขายมายาวนานมากๆเลยล่ะค่ะ
แล้วราคาขายข้าวแกงในช่วงเปิดร้านแรก

เริ่มแรกก็ห้าบาทแล้วก็มาหกบาท
มาเจ็ดบาทมาแปดบาท

ถ้าใส่กล่องก็อย่างเดียวก็สิบห้า

ทำไมราคาถูกขนาดนี้แล้วอย่างนี้
จะได้กำไรบ้างหรือเปล่าคะป้าแอ๋ว
ก็พออยู่ได้ไม่เอาเยอะ
วันคนเยอะอะสองหมื่นห้าขึ้นไป
ป้าแอ๋วจะเหลือถึงสองพันสามพัน
เรียกว่าถ้าวันไหนลูกค้าน้อยป้าแอ๋วก็จะขาดทุน
แต่ก็ไม่ได้จะเป็นแบบนี้ทุกวัน
เพราะด้วยข้าวแกงที่ขายในราคาถูก

แบบไม่ขาดสายตลอดทั้งวัน
อยากรู้ว่าลูกค้าของร้านป้าแอ๋วเป็นกลุ่มไหนกันบ้างคะ
เมื่อก่อนก็เป็นขวัญใจแท็กซี่ร้านนี้
แล้วก็นักศึกษาก่อสร้าง

และเพื่อเป็นการยืนยันว่าถูกจริงอร่อยจริง
เราไปถามลูกค้าขาประจำของร้านกันบ้างดีกว่า
ร้านข้าวแกงป้าแอ๋วนี่มาทุกครั้งต้องแวะ

อาหารอร่อยครับแล้วก็ปริมาณอาหารเนี่ยคือจะได้เยอะครับ
ให้เยอะค่ะแล้วก็ราคาประหยัดแล้วก็ข้อสำคัญคืออร่อยด้วย
ร้านแกถูกนะคะแล้วก็แบบอร่อยด้วยค่ะ

แล้วอย่างนี้เวลาหมูเห็ดเป็ดไก่หรือผักต่างขึ้นราคา
แอ๋วไม่ขึ้นราคาข้าวแกงบ้างเหรอคะ
คนก็บอกขายขึ้นยี่สิบไปเลยบอกไม่เอา
ป้าแอ๋วไม่อะไรมากเอาแค่นี้พอแล้วสงสารคนกิน
ถ้าคนมีเขาจะมากินประจำทุกวันเหรอ?
ซื้อกล่องไว้มั่งเอาไปกินเงินประหยัดแต่เงินน้อย
ป้าแอ๋วใจดีจริงๆเลยนะคะคุณผู้ชม
แล้วเมนูที่ทำในแต่ละวันมีทั้งหมดกี่เมนูคะเนี่ย
วันหนึ่งสามสิบกว่าอย่าง
แต่ปลาหมึกกับกุ้งมันไม่มีมันแพง

ค่ะผัดกะเพราหมูกะเพราไก่ผัดหอยลายผัดวุ้นเส้นบอกไม่ถูก
เห็นแต่ละเมนูแล้วน่ากินทั้งนั้นเลยล่ะค่ะ
ว่าแต่เมนูไหนขายดีที่สุดคะป้าแอ๋ว
ผัดกะเพราเนี่ยจะขายดีที่สุด
ก๋วยเตี๋ยวก็ขายดีข้าวมันไก่ก็ขายดี
ขายดิบขายดีขนาดนี้ป้าแอ๋วก็เคยคิดอยากจะวางมือจากการขายข้าวแกง

แต่ก็คิดว่าถ้าปิดไปแล้วคนแถวนี้จะไปหาข้าวกินที่ไหน
แล้วก็ยังเป็นห่วงลูกน้องทั้งสิบเอ็ดคนอีกที่จะต้องตกงาน
แอ๋วเลยตัดสินใจขายข้าวแกงต่อไปจนกว่าจะทำไม่ไหวค่ะ
ข้าวแกงราคาถูกบนพื้นที่สี่ไร่กว่าในแหล่งเศรษฐกิจแบบนี้
เคยมีคนมาติดต่อขอซื้อที่โดยให้ราคาสูงถึง ห้าร้อย ล้านบาทเลยนะคะคุณผู้ชม
แต่ป้าแอ๋วก็ไม่ขายค่ะเพราะเป็นที่ดินของคุณแม่
ซึ่งถูกกำชับไว้ว่าอย่าขายสมบัติกิน

เอาขายถูกให้เยอะรับรองอิ่มอร่อยด้วย
นี่ป้าแอ๋วเราจัดให้เลยสิบสองบาทก็อิ่มอร่อยได้นะคะ
สบายกระเป๋าสบายตัวแล้วก็สบายท้องด้วยนะคะ
แบบนี้ตลอดข่าวขอแนะนำเลยค่ะ